ดูดวงรายปักกับอาจารย์อำพรสำนักโหนอุตราศาสตร์
ชาวราศีพิจิกษ์ความรักกำลังอยู่ในเกณฑ์ดี
แต่คนมีคู่รักจะมีปัญหาเรื่องมือที่สามเข้ามาแทรกแซง
สำหรับคนโสดเป็นจังหวะดีที่จะเริ่มรักกับใครสักคน
คนที่กำลังอยากแต่งงานหรือมีบุตรก็เป็นจังหวะดี
สุขภาพให้ระวังอาการปวดหัวตัวร้อนอารมณ์แปรปรวนหงุดหงิดง่าย
ความดันโลหิตสูงเกินปกติบ่อยและโรคกระเพาะปัสสาวะ
อาการระบบประจำเดือนผิดปกติ การเงินระยะนี้ไม่ควรทุ่มเทในการลงทุนใหญ่
หรือการนำเงินออมออกมาลงทุนช่วงนี้เหมาะแก่การติดตามถามทวงหนี้สินที่มีผู้ติดค้าง
ต้องระวังการเสียทรัพย์ในการดูแลรักษาพยาบาล การงานเป็นโอกาสที่ดีในด้านการงานหรือธุรกิจ
หรือมีผู้ช่วยสนับสนุนให้ประสบความสำเร็จจะชนะการประกวดประมูลแข่งขันเสนอราคา
การเจรจา มีโอกาสได้รับความสำเร็จ ดูดวงแบบรายปักกับอาจารย์อัมพร สำนักโหรอุตราศาสตร์